มาต่อกันประเด็นดราม่าที่เราชวนคุยไปนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการไปทำผม

คุณผู้ชมบอกว่าสระใดห้าสิบบาทก็ยังมีนะตอนนี้

จริงแล้วควรจะตกลงเรื่องของราคากันให้ชัดเจนก่อนดีกว่าไหม

มีลูกค้าเขาไปทำผมที่ร้านเสริมสวย
ตลาดนัดพันรานที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
แล้วคิดเงินมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท

ลูกค้าคนที่เข้าไปทำผมเขาก็ไม่พอใจ
จนกลายเป็นแฟนของตัวลูกค้ากับแฟนของเจ้าของร้าน
เขามาต่อยกันกลางตลาดที่เราให้ดูคลิปไปเมื่อวานนี้นะ

ตัวเจ้าของร้านเขาให้สัมภาษณ์กับเราแล้ว

ก็บอกว่าไอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ย
มันไม่ใช่เฉพาะค่าต่อผมอย่างเดียว
ตัวลูกค้าที่มาทำผมเนี่ยทำหลายอย่างมาก

ตัวคนทำผมเขาก็ชี้แจงผ่านคลิปของเขา

แต่ถ้าดูจังหวะช่วงเวลาที่เธอโชว์อะไรขึ้นมา
จะเห็นที่เล็บมันก็จะแว๊บอยู่นะใช่ ค่ะไปทำเล็บสีเจลแบบเพ้นเล็บ ครับคือ
ก็ไม่ได้ถามราคาเท่าไหร่ เธอบอกว่าก่อนที่จะไปทำสักสองอาทิตย์เดินไปถามราคา
เพาะเรื่องของค่าต่อผมเจ้าของร้านบอกราคาไปแล้วว่าช่อนึงเท่าไหร่อะไรยังไงแต่เธอก็ไม่รู้ว่าต้องต่อกี่ช่ออย่างนี้ค่ะ มีค่าเสื้อผ้าเลยเนี่ยเพราะที่ร้านเขาขายเสื้อผ้า

ในมุมที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะ
ก็บอกว่าลูกค้าเองก็เหมือนกับลักษณะบอกว่ามีสตางค์ค่ะ
เอาเลยทำเท่าไหร่ทำเลยไม่มีปัญหา
แต่ทีนี้ ทำกันข้ามวันข้ามคืนอะ
ทำวันนี้เสร็จอีกวันตีห้าอย่างนี้
แต่มุมลูกค้าเขาบอกว่าไอ้มีสตางค์เนี่ยมันมีแหละ

แต่ว่าไอ้ที่ว่าทำเท่าไหร่ทำเลยทำให้จัดให้เต็มที่เนี่ย

คือคงไม่คิดไงว่าถึงขั้นแสนสี่
สุดท้ายพอบอกว่าแสนสี่ลูกค้าคนนี้ค่ะ
เขาก็ยอมจ่ายไปสี่หมื่นก่อนในเบื้องต้นนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นว่าแล้วตกลงจะต้องยังไง
ที่เหลืออีกแสนนึงต้องจ่ายไหม
หรือว่าถึงขั้นจะต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดี
เรียกค่าเสียหายอะไรกันขึ้นโรงขึ้นศาลเลยหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปที่ตลาด
ก็จะไปดูที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้แหละค่ะ
เราก็ให้คุณตินักข่าวของเราให้หนุ่มลงไปดู

ใช่ค่ะก็เนี่ยก็ที่ตลาดนัดพันร้านอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
ตลาดนัดนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะก็ร้านขายของเยอะเลยอะค่ะ
ร้านที่เป็นประเด็นปัญหาเนี่ย
ก็อยู่ที่ทางเข้าทางเข้าตลาดเลย

เป็นเหมือนสองคูหานะคะแต่วันนี้ไม่เปิด
ร้านนี้ไม่เปิดมีแค่ป้ายบอกราคาค่ะ
หน้าร้านว่าทำอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง

รอปภบอกว่าจริงร้านนี้เปิดทุกวันนะ

ทำไมวันนี้ปิดก็ไม่รู้เมื่อวานก็ยังเปิดนะ
รอปภก็เลยบอกว่าไปดูร้านเสริมสวยอีกร้านสิ
ถัดไปห่างกันแค่ประมาณร้อยเมตร

พอไปถึงปุ๊บก็เป็นร้านหนึ่งคูหาเล็กกว่าร้านแรกนะคะ

ทีนี้ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ปิดร้านหนีข่าว
ที่เป็นกระแสข่าวดราม่าอยู่ในตอนนี้นะ
ปิดร้านเพราะว่าเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัว

ตอนนี้ไม่สะดวกให้ข้อมูล
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าอยากคุยกับพนักงานในร้านได้ไหมล่ะ
อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ได้

พรุ่งนี้จะแถลงข่าวเลย
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเชิญสื่อมวลชนมาเลย
จะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้
รอฟังพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะเจ้าของร้านบอกกับคุณตินักข่าวของเราแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณติไหนๆก็ไปแล้วเดินดูหน่อยในตลาดมีร้านเสริมสวยอยู่กี่ร้านแต่ละร้านราคาเป็นยังไง อา ครับ
ติจะตอบผมเหรอฮะ ติคงไม่มีตังค์

ก็เลยไปดูค่ะบอกว่าในตลาดเนี่ยก็มีอยู่อีกสองร้านนะคะ
ติก็เลยเข้าไปคุยกับพนักงานในร้าน
พนักงานก็คุยกับเรานะคุยกับทีมข่าวของเรา
แต่ไม่อยากให้เห็นหน้าไม่อยากให้เห็นที่ตั้งร้าน
เพราะเขาบอกว่ากลัวแฟนนุ่มเจ้าของร้านที่เป็นข่าวเนี่ย
จะมาเอาเรื่องเขาเป็นคนมีอิทธิพลนะ
อีกร้านหนึ่งเขาบอกแบบนี้เนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยร้านของเขาก็รับต่อผมนะ
ต่อผมทำสีผมโกรกผมเนี่ยทำเหมือนกัน
ตอบผมจะไม่ตอบแบบอีกร้านหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาหรอก
เขานิยมต่อแบบใช้กิ๊บมากกว่า
เขาก็มีเป็นช่อ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า นิ้ว
อันนี้เรื่องความยาว ความยาวเท่าไหร่ก็เลือกมา
ราคาช่อละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท
แล้วแต่คุณภาพของเส้นผม
ช่อต่อได้ สี่ถึงห้า แถว
ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้เส้นผมทั้งช่อร้านก็แบ่งขาย
เป็นชั้นก็มีชั้นละสี่ร้อย
ทั้งหมดนี้คือรวมค่าแรงแล้วนะคะ
รวมค่าแรงรวมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดละ
เพราะว่าทางร้านบอกว่าทางร้านเขารู้ต้นทุนอยู่แล้ว

ราคามาตรฐานมันน่าจะประมาณไหนอะไรยังไง

แล้วก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมร้านที่เป็นข่าว

แต่เคยมีลูกค้าที่เคยไปใช้บริการร้านที่เป็นปัญหา
แล้วก็เปลี่ยนร้านมาใช้บริการร้านของเธอ

คือเขาก็เล่ามาแบบอย่างคนนั้นเขาโดนต่อผมมาสองกรัมหมื่นห้า
ถ้ามาต่อในราคาร้านเรามันก็จะตกอยู่แค่ประมาณ

แล้วลูกค้าก็บอกว่าเออเนี่ยพี่หนูแม่งไปต่อร้านนู้นมา
เนี่ยเท่านี้ที่หัวหนูเนี่ยหมื่นห้า
เขามาให้หนูถอดเพราะเขาบอกเขานอนไม่ได้เขาเจ็บก็บอกถอดให้หน่อย
หนูก็คิดแถวละร้อยถ้าเหมาหัวก็คือห้าร้อย

ก็คือถอดมาก็ได้กรัมหนึ่งที่ร้าน
คือแค่กรัมเดียวอะกรัมเดียวของเราก็สองพันห้าแต่คือเขาจ่ายไปหมื่นห้า ได้มีการถามว่าลูกค้าเฮ้ยเขาคิดอะไรเพิ่ม
ก็ลูกค้าก็บอกว่าคิดค่าแรงคิดค่ากิฟต์ในในการต่อผมอะนะ

ก็น่ะเขาก็จ่ายไปหมื่นห้าจ่ายแบบงงงอะ
ต้นทุนต่อผมมันก็สูงอยู่แต่คือเราเอากำไรนิดนิดหน่อยหน่อย
คือเอาว่าเอาว่าเจ๊เขาเอาแบบว่าอยู่ได้
จ่ายมีเงินจ่ายลูกน้อง จ่ายค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือเหลือก็ไว้ใช้จ่ายในบ้านเขา ว่าแสน
เนี่ยมันเหมาะสมไหมมันคุ้มค่าที่ไป

แสนสี่นะ อืม ไม่ใช่แบบสี่ห้าหมื่น
คิดว่าแสนสี่นี่สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ซื้อรถได้ซื้อมอไซค์ได้สามสี่คันเลย
ร้านเรานี่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหม ได้อะก็ได้รับผลกระทบ
แบบว่าเยอะอะ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่มั่นใจแล้ว
เพราะว่าขึ้นชื่อว่าร้านเสริมสวยอยู่ในตลาดพันล้าน
ลูกค้าก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ามันมันเป็นร้านไหน ถูกป่ะแล้วอะคือ
จะเข้าดีไม่เข้าดีร้านนี้มันแพงแพงที่
คือคนไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าร้านเรามันคนละร้านกับของเขา
ร้านนี้เขาก็เลยกังวลไปด้วยว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาทำผมที่ตลาดพันล้านเนี่ย
เดี๋ยวจะพลานไม่กล้ามาซะหมดเนี่ย คิดว่าแพงทุกร้านหรือเปล่า
ก็คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปเห็นลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านนี้พอดีนะครับ
ให้ข้อมูลกับเราก็เลยไปสอบถามนะครับลูกค้าท่านนี้บอกว่า
เคยเป็นลูกค้าของร้านเสริมสวยที่เกิดเรื่องนะค่ะ
เคยไปต่อเส้นผมใช้ผมหนึ่งช่อร้านที่เกิดเรื่องคิดราคาสามพันห้าร้อยบาท
พอต่อเสร็จพนักงานร้านบอกว่าผมที่ใช้ต่อไม่พอ
ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกสองถึงสามพันบาทก็ยอม
เพราะว่าทำแล้วนี่ก็อยากให้มันออกมาดูดี
แล้วก็ต้องกลับมาที่ร้านเพื่อแก้ไขอีกรอบนึงเพื่อต่อเส้นผมให้ยาวขึ้น
ทางร้านบอกว่าหากอยากได้ความยาวที่ต้องการ
ต้องจ่ายเงินอีกสี่พันห้าร้อยบาทแล้วก็ต้องจ่ายเงินค่ากิฟต์
ที่ใช้ต่อผมอีกสามร้อยบาท ก็ต้องยอมนะฮะ
พอต่อเสร็จผลลัพธ์ที่ได้มันไม่เป็นไปตามที่ต้องการ
เพราะว่าเส้นผมที่ใช้ต่อเนี่ยที่ร้านบอกว่ามันก็ยังไม่พออีก
ทางร้านก็บอกว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกจะได้ดูดี
เธอก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องจ่ายไปอีก
แต่ก็คิดว่าแหมมันเข้าข่ายเหมือนกับหลอกลวงอะ
มันต่อไปเรื่อยต่อไม่พอสักที
ก็เลยตัดสินใจไม่ไปอีกนะครับแล้วก็มาเจอร้านนี้แหละ
อยู่ตลาดแห่งเดียวกันนะครับก็ลองเข้ามาใช้บริการ
พบว่าราคานี้แตกต่างกันมาก ทั้งทั้งที่เส้นผมกับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ย
เหมือนกันเลยก็เลยไม่กลับไปที่ร้านที่มีปัญหาอีกนะครับ
และคิดว่าการกระทำของร้านดังกล่าวเหมือนเป็นการหลอกลวงลูกค้า
ตอนนั้นหนูจะเหมามัดเลยหนูไม่ได้คิดเป็นช่อ
เขาคิดว่าชั้นละแปดแปดร้อยถึงเก้าร้อย
แต่กรรมนั้นบังเอิญว่าต่อมาแล้วมันได้สองชั้นที่เขาทำนะ
แล้วก็ผมเขาก็เอาผมออกหมดลูกผมใช่ป่ะเอาออกหมด
แล้วได้ประมาณสองชั้นแล้วมันดูแล้วมันเหมือนตลกอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าพี่ทำไมตั้งห้าพันกว่าแล้วนะแล้วทำไมมันได้น้อยจังเลย
แต่พี่บอกว่าสวยหนูเลยตัดสินใจทำถ้าเกิดว่างบเกินสี่พันถึงห้าพันห้าอย่างนี้
ก็เราจะตัดบอกบอกช่างว่ายังไม่ทำแต่เขาก็บอกว่าเออสวยพอดี
พอออกมาแล้วเราก็ต้องได้เสริมอีกอย่างเงี้ยพี่เสริมอีกใช่เสริมก็ต้องเพิ่มตังค์อีก
เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ ตอนนั้นหนูจำไม่ได้อันนี้ไม่ขอตอบเพราะว่าหนูจำไม่ได้
หลักพันไหม ก็เป็นประมาณหลักพัน เรายินยอมเอง เรายินยอมหรือว่า
คำว่ายินยอมของเราคือเพราะว่าก็มันได้แค่นี้ ก็มันได้แค่นี้
มันออกมาไม่สวยแล้วแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง

คนก็ต้องมองแล้วเราก็ต้องยอมทำอีกเออเอาอีกไหมสักสองชั้น
สองชั้นสองชั้นประมาณเท่าไหร่เขาก็คิดเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหม
แปดร้อยเก้าร้อยอย่างเงี้ย จนให้มันเต็มอย่างเงี้ย
เราได้มีการตอนแรกได้มีการตกลงกันก่อนไหม
ถ้าออกมาไม่สวยก็แบบว่าจะยินดีรับผิดชอบอะไร
ไม่ไม่มีการตกลงเพราะว่าหนูบอกว่าถามก่อนอยู่แล้วว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่
แล้วเขาก็บอกเออเท่านี้นะมัดกำนึงเนี่ยสวยออกมาสวย
ถ้าออกมาสวยหนูโอเคราคาเท่านี้แต่หนูไม่ได้คิดว่าจะเสริม
หนูจะถามก่อนว่าเบียดเสร็จเท่านี้เท่านี้นะพี่จะย้ำว่าพี่ออกมาโอเคดูดีไหม
สวยไหม รวมค่าแรงด้วยไหม ไม่รู้ว่าเขารวมค่าแรงหรือไม่รวม
แต่เขาคิดราคานี้แล้วก็จะบวกเพิ่มว่าพันนี้อีกเก้าร้อยพันหนึ่ง
จะบอกเพิ่มแค่เออผมน้องต้องเสริมขึ้นอีกนะประมาณสองชั้น
จะสวยรอบข้างอีกเขาก็จะคิดเป็นชั้นเขาคิดจะชันข้างหลังตรงเนี้ยหนึ่ง
สองแล้วก็มาสามมาสี่แบบนี้ เราคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับ
หลอกลวงผู้บริโภคไหม ใช่ คิดคิดมากเลยแหละ เหมือนตบทรัพย์ไหม
ก็เหมือนนะพี่แบบถ้าเออถ้าราคานี้ติดอยู่อย่างนี้
แต่ว่าในกรณีที่หนูไปหนูไม่ได้ดูราคานะแต่พูดถึงว่าถามว่ามันเหมือนไหม
ก็เหมือนราคาบอกเท่านี้มาคิดเพิ่มเท่านี้มันก็ไม่ดีนะ
ไม่เท่าไหร่หนูไม่คิดว่ามันไม่โอเคแล้วอะแต่จากที่หนูคิดน่ะ
ถ้าคิดจะแสนสี่ขนาดนั้นคิดจะไปซื้อบ้านใหม่หรือเปล่าขนาดนี้
ทำไมมันมีไหมตั้งหนูเกิดมากี่ปีมันมีราคานี้ไหม
สี่หมื่นหนูก็ว่าเยอะหมื่นห้าหนูก็ว่าเยอะมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
นะพี่ ไปเอาไปทำบ้านใหม่ต่างจังหวัดเนอะ อืมแสนสี่เขาก็บอกว่าทำบ้านใหม่ได้เลยนะ
มันแพงจริงนะแสนสี่ ใช่ค่ะแต่นักข่าวเราตินี่ก็แหม
ถึงขั้นตบทรัพย์ไหม ถามโหดเลยแบบนี้ถึงขั้นตบทรัพย์ไหม
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ผู้หญิงที่เขาถูกเรียกเก็บเงินค่าทำผม หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยนะคะ
ตัวเองเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะเราก็อยากจะคุยกับเธอเหมือนกันนะครับ
แต่เธอบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล เพราะเหนื่อย อืม

พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีสพโพแก้วบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
คือผู้เสียหายที่เขาถูกเรียกเก็บเงินหนึ่งแสนสี่หมื่นเนี่ย
เขาไปแจ้งความแล้วให้ดำเนินคดีกับเจ้าของร้านเสริมสวย
ก็คือจะให้ดำเนินคดีอาญาค่ะเพราะเธอบอกว่าเจ้าของร้านเสริมสวย
ข่มขู่เพื่อให้จ่ายเงิน
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำไปแล้ว
ผู้เสียหายก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
แต่ยังไม่ได้เรียกฝ่ายคู่กรณีเข้าให้ปากคำ
ก็คือทางฝ่ายเจ้าของร้านครับยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจก็ต้องเนี่ย

ดูว่าจะดำเนินคดีอะไรยังไงกันได้บ้าง อ่า
ทางฝั่งเจ้าของร้านบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงข่าว
แต่ไปดูความคิดเห็นของช่างทำผมชั้นนำของเมืองไทยกันหน่อย
คนหนึ่งก็คุณสมศักดิ์ชะลาชนนี่ร้านเขาก็ดังมาก
คุณไกรวิทย์พุ่มสุโขก็มีร้านที่ดังมาก
เราไปถามมาให้นะครับว่าเออมุมมองเรื่องนี้เขามองกันอย่างไรนะครับ
โดยคุณไกรวิทย์พุ่มสุโขอดีตดารานักร้องชื่อดัง
ตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นช่างผมมืออาชีพสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ร้านดังทีเดียวนะฮะ แสดงความคิดเห็นให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
กรณีเรื่องค่าทำผมสูงถึงเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ยนะฮะ
คุณไกรวิทย์บอกว่าส่วนตัวก็ไม่เคยเจอราคาที่สูงขนาดนี้นะ
แต่ยอมรับว่าบางร้านเนี่ยที่ตั้งราคาสูงเนี่ยแบบสูงเยอะเลยเนี่ยอันนี้มันก็มี
แต่ถึงแสนสี่เนี่ยไม่เคยเจอ
แต่ถ้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดีมันก็โอเคนะถ้าที่ตั้งราคาสูงเนี่ย
แต่ถ้าทางร้านของคุณไกรวิทย์ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่
จะตกลงราคากับลูกค้าก่อน
ตกใจมากอยากทำราคาให้ได้ ล้อเล่น

ค่ะแล้วจริงจากประสบการณ์ในการทำผมมาเนี่ยค่ะ
เคยทำแพงขนาดนั้นไหมคะ
สาบานได้ไม่เคยเลยค่ะแล้วก็
แล้วก็ยังไม่เคยได้ยินด้วยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เท่าที่ได้เห็นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทคนิค
ซึ่งเขาจะต้องเขาจะต้องผูกทีละกระจุกทีละเส้นพันทีละเส้น
ซึ่งพี่ยอมรับว่าไม่เคยเห็นจริงค่ะ
ก็อาจจะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยาก
ราคาสูงคือคือจริงเท่าที่เห็นในบินเนี่ยหนักที่สุด
คือราคาค่าตอบผมถูกไหมเก้าหมื่นกว่าบาท
ซึ่ง อันนี้ก็คงอาจจะเป็นการด้อยประสบการณ์ของพี่หรือเปล่า
จากร้านที่ค่อนข้างจะแพงในเมืองไทยเนี่ย

สูงสุดจริงเลยที่ทำแบบหลายอย่างจริงเลย
เยอะมากเลยนี่ก็ประมาณสองหมื่นหมื่นกว่าฮะ
หมื่นกว่า นั่นก็ค่อนข้างเยอะเกรงใจลูกค้าแล้ว
แต่ว่าโดยปกติในการทำงานของพี่พี่จะแจ้งลูกค้าก่อนฮะ
เพื่อเป็นความชัดเจนว่าเราต้องทำอะไร
ว่าทำไมต้องทำด้วยอะไรอย่างนี้
ร้านสุโขซาลอนของคุณไกรวิทย์ ค่ะ
บอกว่าเต็มที่เลยก็หมื่นสองหมื่นนี่ก็แบบเกรงใจลูกค้าแล้ว
แต่ทางร้านนู้นที่เขามีปัญหาเนี่ยเห็นคลิปที่เขาบอกว่าต่อทีละเส้น
เอาผมมาต่อทีละเส้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นเทคนิคอะไรของเขาก็ได้นะ
แต่คุณไกรวิทย์บอกคุณไกรวิทย์ก็ไม่เคยทำ

ทีนี้ลองดูนะครับราคาต่างลองให้คุณไกรวิทย์วิเคราะห์ให้ดูนะครับ
อย่างค่าบริการต่อผมคิดรวมอยู่ที่ราวสองหมื่นถึงสามหมื่นบาท
อันนี้ของร้านสุโขซาลอนร้านของคุณไกรวิทย์นะฮะ
ค่าบริการฟอกสีผม สามพันห้าถึงสี่พัน บาท
ค่าบริการทำสีผมทั้งผมจริงสี่พันผมต่ออีกสองพัน

ค่าบริการสปาผม สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท
แต่คุณไกรวิทย์บอกว่าที่ร้านทำครั้งเดียวนะ

คือมาครั้งหนึ่งแล้วทำหกครั้งเนี่ยอันนี้ ไม่รู้ทำยังไงได้

เป็นประเด็นอยู่ที่ร้านนู้นเลยแหละที่มีปัญหานะครับ
ค่าบริการทำเล็บทำเจลเพ้นไลน์ ที่ร้านคุณไกรวิทย์ไม่ได้รับทำอันนี้ลอง
ลองให้คุณไกรวิทย์เปรียบเทียบนะว่าถ้าเป็นแบบบริการแบบร้านนู้นเขาเลยเนี่ยคุณไกรวิทย์คิดเท่าไหร่
แต่ค่าบริการทำเล็บทำเจลเพ้นไลน์ที่คุณไกรวิทย์ไม่ได้ทำเนี่ย
คุณไกรวิทย์ประเมินว่าถ้าทำจริง ๆ มันก็อยู่ประมาณ สองพัน บาท ใช่ดิฉันเคยทำทำเล็บเนี่ยแพงสุดก็ประมาณนั้นแหละสองพัน บ้า มือเท้า เล็บเดียว กี่เล็บ

ประมาณสี่หมื่นห้าพันบาทอันนี้ไม่รวมค่าเสื้อผ้านะ
มีปัญหาเขาบอกว่ามีค่าเสื้อผ้าด้วยเพราะร้านเขาขายเสื้อผ้า
ก็นี่แหละรวมแล้วประมาณสี่หมื่นห้า
แพงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คิดแบบทุกอย่างแล้วนะ
ไปที่ชลาชนค่ะร้านดังหลายสาขาเลยทีมข่าวเราไปคุยกับเจ้าของเลยนะคะ
คุณสมศักดิ์ชลาชนนะคะเจ้าของร้านชลาชนเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
คือเรายกหูหาโ ทรไปถามก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังละ ครับ
คุณสมศักดิ์ก็เลยบอกว่าคือเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนกันนะ
เรื่องของการตั้งราคาค่าบริการร้านทำผมในบ้านเรา
คือมันไม่ได้มีข้อบังคับตายตัวมันไม่ได้มีราคากลางราคามาตรฐานอะไรแบบนี้ค่ะ
ร้านใครร้านมันอยากจะตั้งเท่าไหร่ก็ตั้งกันเองเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ที่ความพึงพอใจจริงแล้วว่าลูกค้าพร้อมจ่ายหรือเปล่า
เราก็เลยถามว่าพี่สมศักดิ์ ถ้าเราจ่ายพี่สมศักดิ์หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่ร้านชลาชนเนี่ย
จะเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างพี่สมศักดิ์จะตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ถ้ารบกวนถามพี่สมศักดิ์อะค่ะอย่างพี่สมศักดิ์ แสนสี่เนี่ยค่ะถ้าเป็นร้านชลาชนนี่ทำได้ฟุ้งฟริ้งขนาดไหนคะพี่สมศักดิ์ ครับ แสนสี่นี่สงสัยต้องเอ่อเคาะกะโหลกออกมาต่อ มัน มันมันเยอะเกินไปแต่ว่าแต่ว่า ค่ะ
จริงๆถ้าเราพูดคำว่าแสนสี่มันเยอะแน่แต่พอมาดูรายละเอียดแล้วพี่ว่ามันก็ มัน ก็น่ามีความเป็นไปได้ไอ้ไอ้เก้าหมื่นหกเนี่ยมันก็คือค่าต่อผมเข้าไปแล้วอะ ใช่ ไหมฮะแล้ว ก็แล้วก็มันมีค่าทำผมจริงๆเนี่ยมันไม่ไม่เท่าไหร่เองแล้วมีค่าเสื้อผ้าใช่ไหม เป็น ไปได้ค่ะ คือค่ะ อืมค่ะ
เรื่องของการต่อผม ผมเนี่ยมันก็จะมีหลายเลเวลหลายระดับ ผมปลอมเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ
ผมปลอมอย่างถูกเป็นไหมเป็นอะไรมันก็ถูกแต่ถ้าเป็นผมจริงเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นไปตามระดับขั้นไป
ฟอกสีเนี่ยพี่คิดว่าถ้าเขาบอกว่าห้าครั้งเนี่ย ในในความที่ว่าเราเราอยู่วงการนี้มานานแล้วเนี่ย พี่คิดว่ามันเยอะไป
สำหรับการฟอกสีถึงห้าครั้งเนี่ยผมเปื่อยแน่นอน ใส่สีผมเนี่ยรู้สึกราคา แปดพัน กว่าบาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ซึ่งถ้าใช้น้ำยาเกรดระดับดีเนี่ย เออมันก็แล้วผมยาวด้วยทีนี้เห็นบอกว่าเอ่อน้องคนเนี้ยผมเป็นผมสั้นแล้วมาต่อ
พอมาต่อเสร็จแล้วต้องใส่สีทับกันให้มันเท่ากัน อาจจะต้องใช้น้ำยาเยอะ อันนี้ก็ก็น่าจะเป็นไปได้ ค่ะ

ร้านดังเขาก็ราคาตกประมาณหลักหมื่นนะนะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังเขาแถลงดีกว่าว่าทางร้านเขามีเหตุผลอะไรยังไงหรือว่าทางฝั่งของผู้ที่เขาไปทำเขาจะพูดเพิ่มเติมอะไรไหมก็รอฟัง
แต่ว่าที่สำคัญก็คือทางลูกค้าเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้คดีอยู่ที่ตำรวจ